สมศักดิ์วัยหกสิบเอ็ดปีนะคะ
หน้าเนี่ยคว่ำลงไปที่อ่างล้างจาน
แล้วก็หน้าอยู่เหมือนเป็นถ้วยข้าวต้มอย่างนี้ค่ะ

ซึ่งจริงแล้วในนั้นมีน้ำมีข้าวต้มอยู่นิดเดียวเองอะพี่อุ๋ย
เดี๋ยวลองไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะ
นายสมศักดิ์พงปรีชาอายุหกสิบเอ็ดปีค่ะ

คือเขาก็พยายามจะปั๊มหัวใจเพื่อช่วยชีวิต
นายสมศักดิ์เนี่ยหน้าคว่ำลงไปที่อ่างล้างจาน
แล้วก็หน้าเหมือนไปอยู่ที่ถ้วยข้าวต้มอะค่ะ
โอ้โหสุดท้ายคือเสียชีวิตเลย
ตำรวจสภแม่สอดจังหวัดตากได้รับแจ้ง

เป็นกู้ชีพของโรงพยาบาลแม่สอด

เขาเล่าให้ฟังว่านายสมศักดิ์ผู้เสียชีวิตเนี่ย
เมื่อปีก่อนเขาผ่าตัดสมองป่วยเป็นโรคประจำตัว
แล้วก็มาพักรักษาตัวที่บ้านอาการดีขึ้น
แต่ก็ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เหมือนคนปกติมากนัก
เมื่อสองวันก่อนตัวผู้เสียชีวิตขับรถมาขอพักอยู่ที่บ้าน
ขออาศัย ตัวเองกับคนงานสี่คนก็กำลังทำงานอยู่
ตัวนายสมศักดิ์ก็นอนพักอยู่ในห้องคนเดียว
ผ่านไปหลายชั่วโมงก็ตะโกนเรียกในสมศักดิ์
เอ๊ะทำไมเรียกเท่าไหร่ก็ไม่มีเสียงตอบรับทำไมเงียบ
ก็เลยไปดูอ้าวปรากฏว่าตัวนายสมศักดิ์อยู่ในห้องครัว
คว่ำในอ่างล้างจานแล้วคว่ำไปอยู่ที่ถ้วยข้าวต้ม
มีน้ำประมาณแค่ไม่ถึงสองนิ้วอะค่ะในถ้วยอะค่ะ
ก็เลยโอ้โหสงสัยว่าทำไมถึงขั้นเสียชีวิตเลยเหรอ
เจ้าหน้าที่บอกว่าสงสัยเสียชีวิตด้วยโรคประจำตัวนั่นแหละ
คือคงวูบอะค่ะวูบขณะที่ยืนล้างถ้วยข้าวต้มอยู่
ญาติก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
ก็รับร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ
ก็อาจจะเป็นจังหวะที่คว่ำหน้าไปตรงชามข้าวพอดี
ใช่แต่ด้วยมีอาการโรคประจำตัวอยู่แล้ว